ส่วนคุณแม่หนิงปณิตาสาวแกร่งของเราก็เบิร์ตเดย์ย้อนหลัง
ผ่านไปหมาดสิบสี่ธันวาคมอายุครบสี่สิบเอ็ดยังแจ๋วไปเลยจ้า

วันเกิดเนี่ยผองเพื่อนก็มาเตอร์ไพรส์กันเพียบเลย
โดยเฉพาะเพื่อนซีอย่างพี่อ้ำพัชราภาก็มา
ส่วนเรื่องที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคือว่า
หนิงเนี่ยเขาบอกว่าปีที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือเธอจะย้ายบ้านไปหลังใหม่ที่ใกล้กัน
แต่ว่าเจอเรื่องเจ็บตัวเจอเรื่องที่แบบโอ้วิด
เขาบอกว่าหวิดจะแบบดับอะหวิดเสียชีวิต

พลาดตกบ่อน้ำลึกสองเมตร

สองเมตรแล้วเธอแบบเหมือนว่ายน้ำไม่เป็นตะโกนเรียกคนช่วยก็ไม่มีคนได้ยิน
สุดท้ายเธอฮึดลุกขึ้นมาได้
และอีกกรณีหนึ่งก็คือนิ้วโดนบาดจากการ์ดที่เป็นแผ่นเหล็กคุณ
เลือดทะลักเลยถึงขั้นว่าต้องเย็บอะค่ะ
สุดท้ายเธอเอาอย่างนี้ดีกว่าซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้แล้วก็แล้วกัน
อ้าวถูกไปเลยจ้าหลักแสนค่ะ
ระหว่างที่จะข้ามข้ามสะพานจากบ้านหนึ่งไปบ้านหนึ่ง

ศอกเกือบน่าจะเกือบเกือบสองเมตรมั้งคะ
ก็หน้าแม่ลอยมาเลย
หน้าคุณแม่ลอยมาเลยแล้วก็แบบพยายามตั้งสติ
ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แล้วตั้งสติแล้ว
คือจำได้ว่าแม่ชีสอนว่าก่อนตายให้จิตระลึกถึงสิ่งที่ดี

พอเดินสะพานข้ามไปได้ครึ่งทางเจองู
บอกนึกว่าเป็นงูเจ้าที่ก็จุดทูปไหว้เขาก่อน
ตอนที่สามตอนกลางคืนก็มีเพื่อนส่งดอกไม้มาให้
ไอ้การ์ดมันเหมือนเขาทำเป็นชื่อปณิตาแต่เป็นเหล็ก
กล้ามก็จิ้มเข้าไปเข้าไปในมือตรงเนี้ยลึกแบบลึกมากอะ
เลือดมันไหลอยู่ประมาณสองสามชั่วโมงไม่หยุด
วันรุ่งขึ้นลอตเตอรี่ออกเอาซะหน่อยนะ
เอาซะหน่อยมาตีเองอะไรเองเลย
โดนสักขนาดนี้หัวเราะมันซะเลย
โอ้ฟาดเคาะแต่ก็ได้โชคด้วยนะ

ใช่ ใช่แต่ว่าอันนั้นเป็นความลับ
เขาเรียกว่าทุกขลาบค่ะ

ก็ยอมอะเอานิดนึงก็ได้เอาไม่เป็นไรสองแสน
แบบว่าเข็มตำเข็มนิดก็พออันนั้นคุณได้สองพันนะ
เข็มตามมา เออนะแต่ก็นิดนึงแหละเรื่องของลอตเตอรี่นี่ต้อง
ระมัดระวังในการซื้อด้วยเหมือนกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ